คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเราดูตัวเลขในเรื่องของยอดขายรถยนต์ในปีนี้นะครับ
โดยเฉพาะจากงาน Motor Expo นั้นคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นไปตามเป้าคือประมาณ ห้าหมื่น คัน
แต่ว่าในปีหน้าผู้ประกอบการบอกว่าลุ้นกันใหม่ครับ
เป็นห่วงเหมือนกันว่าตัวเลขยอดขายอาจจะชะลอลงเนื่องจากว่าปัจจัยรายล้อมเลยนะครับ
เรื่องของความท้าทายด้านเศรษฐกิจ คงจะต้องจับตาดูเรื่องของนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดอีกครั้งครับ
นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
จะเป็นไปตามเป้าหมายที่ ห้าหมื่น คัน
และทำให้ยอดการขายรถยนต์ภายในประเทศปีนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนหกหมื่น คัน
ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายขั้นต่ำที่วางเอาไว้ครับ
จากที่คาดไว้ว่าจะขายได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง แปดแสน คัน
โดยกำลังซื้อที่เกิดขึ้นเป็นการตัดสินใจซื้อก่อนที่จะปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์ในปีหน้านะครับ
แต่ยอมรับว่าการขอสินเชื่อซื้อรถในปีนี้สถาบันการเงินค่อนข้างจะเข้มงวด
โดยที่ผู้ที่ซื้อรถจะต้องวางเงินดาวน์อย่างน้อยร้อยละยี่สิบห้า จึงจะสามารถขอสินเชื่อได้ครับ
ส่วนกำลังซื้อรถยนต์ภายในประเทศปีหน้าเชื่อว่าจะชะลอตัวลงในช่วงครึ่งปีแรก
จากกำลังซื้อที่ชะลอตัวตามราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำและผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง
แต่ว่าจะต้องติดตามนโยบายในเรื่องของการเร่งรัดการลงทุนและกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ
ว่าจะช่วยให้กำลังซื้อรถยนต์ช่วงครึ่งปีหลังนั้นดีขึ้นหรือไม่ครับ
ยอดขายกระเตื้องขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เราไปติดตามภาพรวมทั้งหมดนี้ได้จากรายงานครับ
สอดรับกับทิศทางของผู้บริโภค ที่มีความต้องการสมรรถนะของรถยนต์ที่ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป

ค่ะแล้วถ้าราคามันกระโดดไปในปีหน้ามันจะทำให้เราสวิตช์จากรถคันใหญ่มาเป็นรถเล็ก ใช่ ต้อง drop ต้อง
ต้องดรอปไว้ แล้วก็ตัดสินใจลดที่อเนกประสงค์ แล้วก็ราคาที่มันอยู่ที่เราทำได้ คือไม่หนักเกินไป
การปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่ที่จะเริ่มต้นใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้
ก่อนที่ราคารถยนต์ในกลุ่มนี้จะปรับตัวสูงขึ้น
ส่วนที่ภาษีจะปรับใหม่ต้นปีหน้าก็จะเป็นปัจจัยบวกสำหรับงานปีนี้
รถบางรุ่นรถบางประเภทจะปรับตัวสูงขึ้นในปีหน้า
เพราะฉะนั้นคนก็เลยตัดสินใจมาซื้อภายในปีนี้ครับ
ส่วนปีหน้ารองประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์คาดว่า
ความต้องการรถยนต์จะเพิ่มสูงขึ้น

แต่ก็ยังต้องรอดูแนวโน้มทิศทางของค่ายรถยนต์

ที่ผมบอกว่าจะปรับปีหน้าเนี่ยรถบางประเภทจะแพงขึ้น
เพราะฉะนั้นรถบางประเภทจะขายดีในปีนี้
ส่วนของปีหน้าเนี่ยก็คงต้องดูกันต่อไปว่า
ความนิยมหรือว่าความต้องการของคนจะเป็นแบบไหนครับ
สำหรับงานมหากรรมยานยนต์ผ่านไปแล้ว หก วัน
มียอดจองรถยนต์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คัน
โตขึ้นร้อยละเจ็ดจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา
ส่วนรถเก๋งทำยอดขายร้อยละยี่สิบ
ขณะที่ผู้เข้าชมงานเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบจากปีที่ผ่านมา
ซึ่งรองประธานจัดงานมหากรรมยานยนต์เชื่อว่า
ในช่วงที่เหลือของงานจะสามารถทำยอดจองได้มากกว่า ห้าหมื่น คัน
เติบโตกว่าปีที่แล้วที่ยอดจองหดตัวร้อยละสามสิบถึงร้อยละสี่สิบ
เนื่องจากในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มีผู้เข้ามาชมอีกสองเท่าตัว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ยังมีเวลานะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าต้องการจะไปร่วมชมงาน
จัดยาวเรื่อยไปถึง สิบสาม ธันวาคมนี้
วันหยุดสำคัญหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ถ้าหากว่าใครว่างเชิญกันได้นะครับ